พ่อแม่ผู้ปกครองที่ดูข่าวเช้าหัวเขียวของเราอยู่
เวลาที่ลูกหลานจะไปเข้าค่ายเนี่ยรู้สึกห่วงไหมคะ
ที่ถามแบบนี้เพราะอะไรพ่อแม่บางคนเนาะ
อย่างลูกพี่เบิร์ตน่ะคือเป็นวัยที่แบบน้องไปเข้าค่ายใช่ไหม
ก็จะห่วงเรื่องการเดินทางไกลจะกินยังไงจะอยู่
เขาเมื่อสัปดาห์ก่อนก่อนสอบเพิ่งไปทัศนศึกษามาด้วย
ทัศนศึกษาหรือเข้าค่ายนี่คือห่วงหมดเลย

ใช่ค่ะแล้วเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
คือเด็กมหนึ่งถึงมสามที่สุรินทร์ไปเข้าค่ายในจังหวัดสุรินทร์
แต่ค่ายนั้นมีเด็กนักเรียนจากโรงเรียนที่บุรีรำมาด้วย
ปรากฏมันเกิดเรื่องค่ะทำร้ายกันค่ะ
รุมเจ็ดคุณผู้ชมมีดพกสั้นก็มา

นั่นน่ะสิช้อนซ่อมไม้เม้ยเอามาตีเอามาฟาดกันนะคะ
แล้วสิ่งที่พ่อแม่แบบไม่พอใจเลยคือ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่แล้ว
คุณผู้ชม ยี่สิบสาม ธันวาจนถึงตอนนี้วันนี้เท่าไหร่นะ

ทำไมโรงเรียนไม่เห็นมีการออกมาชี้แจงไม่จัดการอะไรเลย
นี่พ่อแม่ผู้ปกครองนะคะพาลูกหลานมา
เป็นเด็กในโรงเรียนแห่งหนึ่งอยู่ในตำบลหนองเหล็ก
อยู่ที่ศรีขอรภูมิของสุรินทร์ค่ะบอกกับทีมข่าวเลยนะ
ศุกร์ที่แล้วโรงเรียนพาน้องมหนึ่งถึงมสามไปเข้าค่าย
ไพรวิจิตรอยู่ที่อำเภอจอมพระของจังหวัดสุรินทร์
การเข้าค่ายครั้งนี้ไม่ใช่มีเด็กจากโรงเรียนที่สุรินทร์อย่างเดียวมานะ
ยังมีเด็กโรงเรียนอื่นจากจังหวัดบุรีรำมาด้วย
แล้วกลุ่มเด็กทั้งสองโรงเรียนตะโกนท้าทายกัน
เริ่มไม่ดีแล้วค่ะพอตอนเที่ยงปั๊บ
น้องที่มาจาก จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยนะยี่สิบกว่าคนบุกเข้ามาในห้องพัก
ของเด็กที่โรงเรียนจังหวัดสุรินทร์แล้วรุมทำร้ายค่ะ
รุมทำร้ายกันน้องที่บาดเจ็บเนี่ยนะคือน้องเขาบอกว่า
ฝั่งเด็กที่ถูกทำร้ายมีแค่เจ็ดคน
ฝั่งเด็กจากจังหวัดบุรีรำมียี่สิบคน
ฝั่งเด็กที่บาดเจ็บเนี่ยเขาบอกว่าหูยฝั่งนั้นมีท่อนไม้มีมีดพกสั้น
มีช้อนซ่อมมีท่อนเหล็กถือมาผมเนี่ยโดนฟาดเข้าที่กกหู
แล้วพอเกิดเหตุเสร็จไปบอกครูว่าให้พาไปโรงพยาบาลหน่อย
จะเอ็กซาเรย์ดูสมองใช่ไหมแต่ว่าโชคดีค่ะ
ตัวน้องเขาไม่ได้เป็นอะไรมากแล้วครูก็เลยพาเด็กทั้งหมดกลับบ้าน
แต่ทีนี้หลังจากที่เกิดเหตุศุกร์ที่แล้วจนถึงวันนี้
ทุกอย่างยังเงียบอยู่เลยครูก็เลยบอกว่ามาเอ่ยปาก
คือคือเขาเรียกว่าครูน่ะมาเยี่ยม ขอโทษกับพ่อแม่เด็กครับ
แต่ทำไมไม่จัดการอะไรเลยผู้ปกครองไม่สบายใจค่ะ
ลองฟังผู้ปกครองหน่อยนะคะ
ไปอย่างนี้เราก็ฝากชีวิตไว้กับคุณครู ฝากชีวิตไว้กับค่ายตรงนั้น คือเมื่อเด็กไปแล้ว ไปมีเรื่องเนี่ย ไปโดนเขาเข้ามาตีในห้องมันเสียความรู้สึก ดีถ้าเด็กพวกนี้มันป้องกันตัวเองได้ถ้า
ป้องกันตัวเองไม่ได้ จำเป็นก็ต้องได้ไปขนศพมา แล้วทางโรงเรียนก็ ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจเด็กที่โดนเลย นี่ค่ะคือคุณพ่อแม่พ่อแม่เนี่ย บอกว่าอยากให้โรงเรียนมีมาตรการอะไรหน่อยครับ
อย่างนั้นเราไปถามโรงเรียนไหมล่ะนัก ข่าวของเราก็เลยไปที่โรงเรียนของน้องฝั่งที่โดนทำร้ายค่ะ อ่า
ปรากฏว่าทางคุณครูเนี่ยแจ้งว่าคุณพ่อคุณแม่คะตอนนี้ผอไม่อยู่นะคะผอไปราชการ
แล้วฝั่งครูเนี่ยไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเลย ไม่ยอมให้เบอร์ติดต่อผอด้วย
ทีนี้แปลว่าตอนนี้ค่ะก็ยังไม่ได้ข้อมูลจากฝั่งโรงเรียนของน้องที่โดนทำร้ายเลย
หลังจากนี้จะมีมาตรการอะไรไหมหรือจะเอาผิดกับฝั่งเด็กที่มาทำร้ายยังไง
ยังไงเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเชื่อว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะหยุดกันละหยุดยาวช่วงปีใหม่นะคะ
เดี๋ยวรอหลังจากเปิดปีใหม่มาต้องตามเรื่องนี้อีกทีนึงนะเพราะว่าพ่อแม่เด็กก็ไม่สบายใจเหมือนกันค่ะ